คำถามก็คือตอนนี้เนี่ยเราเห็นตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อมีไม่มากแล้ว
ก็เห็นว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ย
ก็มีพรบควบคุมโรคในการควบคุมสถานการณ์
เรื่องของสถานการณ์โลกในขณะนี้ แต่ทำไมเรายังไม่ยกเลิกการประกาศใช้
พรกฉุกเฉินอีกให้ประชาชนได้มีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
กลับไปทำงานทำมาหากินได้ตามปกติอะค่ะ ครับ ผมก็ขอตอบในฐานะส่วนของทางด้าน
ตอนคำคำตอบแรกตอบในฐานะที่ผมเป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะครับ
ก่อนก่อนก่อนการมีพรกฉุกเฉินเนี่ย เราใช้พรก โรคติดต่อ อย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ตอนแรกที่ทำงาน โอ้โหมัน มีการต้องทำงานข้ามกระทรวงกัน
เราคุยกันในเฉพาะในกระทรวง เฉพาะอะไรทั้งหลายนี่พอได้นะครับ
แต่พอบอกว่าจะต้องไปคุมที่ด่านนู้นต้องไปคุมคนไม่ให้เข้ามา
เพราะว่าตอนแรกเอ่อเชื้อโรคนี้มาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
จำได้ไหมฮะช่วงแรกๆต้องไปนั่งเฝ้าสนามบิน
การประชุมสั่งการโดยทาง กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเนี่ย
ไม่สามารถที่จะทำได้ ทำได้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ดีครับ
แตกต่างกันจากช่วงหลังพอมีการประกาศเป็นพรกฉุกเฉิน
กฎหมายของทางด้านพรบพพพรบควบคุมโรคเนี่ย
เป็นแค่โรคติดต่อเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในนั้นเอง
ต้องเอากฎหมายอื่นๆมารวมกันอีกประมาณสักสี่สิบกว่าฉบับ
ที่ตามที่ท่านรองนายกวิษณุเครืองามท่านได้กล่าวไว้
แล้วทำให้เห็นการบูรณาการกัน ตอนนั้นถ้าท่านจำได้นะครับ ช่วงแรกนี่คือเรื่องของการคุมโรค
ยังต้องไปคุมเรื่องคมนาคม ไปคุมเรื่องของเส้นทางเข้าโดยผ่านทาง
กลาโหมและมหาดไทย ไปคุมเรื่องของคนที่อยู่ที่ตม.
ไปคุมเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขต้องไปประชุมกัน
เพราะฉะนั้นการที่จะต้องมีหน่วยงานต่างๆมาประชุมกันเนี่ย
จะต้องมีคน lead นำหนึ่งคน ที่เราบอกว่าเป็นสปม นะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการด้านความมั่นคงเนี่ยแหละครับเกิดขึ้นมา
แล้วก็มีคนที่ lead นำนะครับขึ้นมาตรงนี้ถึงได้เกิดภาพนี้ขึ้นมา
ส่วนไปอีกถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเรื่องของหน้ากากอนามัยท่านจำได้ไหมครับ
ตอนแรกที่บอกว่าขาดขาดขาด ก็มองมาว่ากระทรวงสาธารณสุขจะต้อง
พยายามจัดสรรให้เพียงพอ แต่จริงๆแล้วต้นทางการผลิตไม่ใช่เลยครับ
ถึงแม้เรามีโรงงาน ถึงแม้จะมีเรื่องของผู้ที่ผลิต
แต่ปรากฏว่าเขามีสัญญาที่จะต้องส่งออกไปให้กับต่างประเทศ
สิ่งต่างๆเหล่านี้กฎหมายฉบับเดียวจัดการไม่ได้ครับ ต้องเกิดขึ้นในการบูรณาการกฎหมายอื่นๆ
ทำให้ หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมขึ้นมา แล้วก็ต้องเอามาใช้ในประเทศให้ได้ก่อน
นี่คือความมั่นคง เพราะฉะนั้นพรบโรคติดต่อไม่สามารถที่จะจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้
ด้วยตัวของ เอ่อกฎหมายเดียวเอง ยังจะเห็นนะครับว่ามีอีกหลาย ๆ เรื่อง
ซึ่งเกิดศูนย์ปฏิบัติการด้านต่างๆตามที่ได้ ท่านผอศูนย์ปฏิบัติการได้แต่งตั้งขึ้นมา
เชื่อมโยงการนำคนไทยกลับมาจากต่างประเทศ ก็ต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
มีศูนย์ปฏิบัติการด้านหนึ่ง เรื่องของการเอ่อคมนาคมตอนนี้การข้ามเอ่อ
ผ่านของทางด้านพี่น้องประชาชนเดินทางทั้งหลายก็ต้องมีกฎหมายเอ่อ
ต้องมีอีกศูนย์ปฏิบัติการหนึ่งขึ้นมา นำเรียนครับนี่คือความสำคัญของการบูรณาการ
โรคนี้เป็นโรคที่เพิ่งเกิดขึ้นมา แล้ว วิธีการในการจัดการควบคุมคือ
ต้องจัดการควบคุมกับบุคคลหรือคนให้ได้อย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็เลยต้องมามีการบูรณาการกันนี้ขึ้นมา ต้องมีการรวบอำนาจขึ้นมานำข
ประทานโทษที่ต้องใช้คำนี้ไม่ได้รวบอำนาจเพื่ออะไรฮะ
เพื่อมาจัดการเบ็ดเสร็จเพื่อ ควบคุมโรคให้ได้ โดยใช้กลไกของทางด้านภาครัฐ
ซึ่งก็ต้องมาบูรณาการกัน จากเดิมต่างคนต่างทำงานในแต่ละกระทรวงนะครับ
ทุกคนก็จะมี ภาระหน้าที่ของตัวเองแต่ว่าณวันนี้
ต้องมาทำตรงนี้กันก่อน นี่แหละครับความสำเร็จด้านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนี้
คือการจัดการกับกฎหมาย แล้วรวมถึงการให้อำนาจหน้าที่กับบุคลากรของทางรัฐ
ได้เข้าไปควบคุมจัดการนี่คือความสำเร็จด้านหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนำเรียนเพื่อความเข้าใจนะครับว่าด้านนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข
ก็ต้องขอขอบคุณส่วนต่างๆที่ได้เข้ามาช่วยงานในเรื่องของโรคระบาดโรคนี้
ซึ่งเราเพิ่งรู้จักกับเขาไม่ถึง ห้า เดือนนี้ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ต้องขอบ